มาดูคลิปสั้นแต่อาจจะเรียกน้ำตาของคุณผู้ชมได้นะฮะ
เพราะว่าผู้หญิงคนหนึ่งไปที่ร้านตัดผมแล้วบอกช่างตัดผม

ช่างตัดผมทำอย่างไรให้คุณผู้ชมดู
และสาเหตุอย่างที่ผู้หญิงคนนี้ต้องไปโกนผม
เพราะเธอต้องไปทำคีโมบ่อยเพราะเป็นมะเร็งนะครับ

โอ้โหคุณผู้ชมฮะผมเชื่อว่าหลายคนที่ดูอาจจะน้ำตาซึมเลยล่ะครับ

และมีการอธิบายข้อความไว้แบบนี้
ลูกค้ามาพอดีระหว่างที่จะตัด
ก็ถามว่าน้องเป็นอะไรทำไมต้องโกนหัวอกหักหรือเปล่า
น้องเขาตอบมาว่าเป็นมะเร็งค่ะต้องทำคีโมบ่อย
ตัดสินใจจะมาโกนผมแบบนี้นะครับ
ทีนี้ช่างตัดผมพอตัดให้ผู้หญิงเสร็จคุณ
โกนหัวตัวเองแล้วก็ระบุข้อความว่า
มาเรามาเป็นเพื่อนกันเราเป็นกำลังใจให้คุณ
มะเร็งไม่ได้ร้ายที่สุดมันไม่สามารถทำให้คุณหยุดเคลื่อนไหว
คนรอบข้างคุณสำคัญกว่าสิ่งไหน
เหนือสิ่งอื่นใดคือกำลังใจจากเรา
คุณผู้ชมช่างตัดผมบอกขอตัดด้วยเลยเป็นเพื่อนด้วยเลยนะครับ
ทีนี้ทีมข่าวของเราไปที่ร้านตัดผมร้านนี้เลยคุณ
สายใต้สี่ตำบลแสนศุกร์อำเภอเมืองจังหวัดชมบุรี
ไปพบกับคุณน้องช่างตัดผมคนนี้
ก็คือนายยุทธการจันทุมาเจ้าของร้านแล้วก็เป็นเจ้าของคลิป
เล่าให้ฟังบอกว่าลูกค้าผู้หญิงคนนี้
มาขอตัดผมตอนแรกขอตัดผมแบบเล็ม

เพราะว่าผมข้างของเธอหลุดล่วงไปแล้ว
น้องผู้หญิงบอกว่าเหลือผมข้างบนไว้ได้ไหมคะ

แต่ว่าช่างตัดผมบอกว่าอย่าเลยพี่ว่าโกนดีกว่า
ถึงน้องจะใส่วิกก็ตามแต่น้องโกนดีกว่า
มาถ้าน้องโกนพี่โกนเป็นเพื่อน
แล้วก็ให้กำลังใจกับคนที่ป่วยเป็นมะเร็งทุกคน
คุณผู้ชมฟังเสียงช่างตัดผมที่ทีมข่าวเราไปสัมภาษณ์มาหน่อยฮะ
ผมไม่รู้จะพูดยังไง ส่วนตัวผมแล้วผมชอบชอบแสดงออกมากกว่าพูดให้กำลังใจอย่างเงี้ยทำใช่ครับทำไงก็ได้
รู้สึกว่าเขาเขาไม่ไม่ใช่เป็นแบบนี้คนเดียวนะอะไรอย่างนี้ฮะ โอ้โหคุณผู้ชมฮะเป็นคลิปสั้นๆแต่เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ในสังคมจริงๆ เมื่อกี้แอบเห็นนะน้องผู้หญิงคนนั้นน่ะเขาเหมือนจังหวะที่พี่ผู้
ชายช่างตัดผมโกนเขาเหมือนน้ำตาคลอ ใช่น้ำตาคลอน้องบอกโอ๊ยพี่โอ๊ยพี่อย่าทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะ